สุดเนี่ยที่กาญจนบุรีครับ ยักษ์เบรกแตก รถบรรทุกเบรกแตกคุณผู้ชม และนี่คือภาพสำคัญนาทีระทึกไปดูฮะ อ้าว
ดูสิครับเนี่ยฮะ แล้วคือมาหยุดตรงกลางแยกด้วยนะ ดีนะว่าไม่ได้มีรถวิ่ง มาก ค่ะ
ผ่านไปผ่านมาตรงบริเวณแยกนี้คือถ้าเกิดว่ามีรถวิ่งตรงขึ้นไปอีกเนี่ย
จะเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเนี่ยฮะจังหวะนี้เขาเบียดกันมาแล้วก็มาหยุดตรงกลางแยกตรงนี้
สมมุติว่ารถฝั่งนู้นวิ่งมาหรือฝั่งนี้วิ่งตรงไปจะเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
รถพ่วงสิบแปดล้อเบรกไม่อยู่ครับและสุดท้ายมาเบียดชนกับกระบะ
คือจังหวะนี้ฮะคือเขาเนี่ยพยายามที่จะหลบ
หลบรถที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่พอหลบไปเนี่ยข้ามไปเลนฝั่งนู้นแล้ว
หลังจากนั้นก็หักหลบกลับมาอีกกลับมายังฝั่งเลนเดิมแล้วก็มาเบียดกับกระบะคันนี้
โอ้โห ขวากระบะคือพังทั้งแถบ ซ้ายรถบรรทุกก็คือพังเสียหายเช่นเดียวกันครับ
ดูภาพอีกมุมหน่อยครับคุณผู้ชมครับ ทีมข่าวของเราได้มาจากเจ้าของร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ตรงนั้น
ดูฮะภาพนี้ นี่เห็นไหมฮะหลบขึ้นไปแล้ว
หลบขึ้นไปเสร็จปั๊บเขาหักหลบกลับมาแล้วมาเบียดกับกระบะคัน นั้นฮะลูกศรเหลือง ค่ะ
แล้วรถบรรทุกกับกระบะก็พากันมาจอดตรงกลางแยก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ อืม
โชคดีมากว่าไม่ได้มีใครบาดเจ็บหนักไม่ได้มีใครเสียชีวิตนะฮะ
คือเบรกแตกรถพ่วง สิบแปด ล้อ ก็เลยเนี่ยแหละฮะ หลุดข้ามไปฝั่งนู้น
แล้วก็หักหลบกลับมาฝั่งเดิมก่อนที่จะทำให้กระบะเองเนี่ยก็พังเสียหายด้วย
สงสารคนขับกระบะมากเลยนะตรงนั้นเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกครับ
ตอนนี้คนเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
รายงานให้ทราบต่อไปจุดนี้คือแยกไฟแดงหนองตะบง
แล้วถ้าไปดูนะมันจะยังมีรอยเบรกเนี่ยเป็นรอยยาวอยู่บนถนนเนี่ย
เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ รอยเบรกล้อรถบรรทุก อืมนั่นน่ะ ค่ะ
ระมัดระวังครับเช็คเบรกและควบคุมจังหวะการขับรถให้ดีด้วย

ค่ะ อุบัติเหตุขับรถระวังกันได้แต่ไม่รู้ว่าไอ้เรื่อง